เราไปมีสติกันต่อนะคะกับเรื่องราวของการไปเที่ยวคาเฟ่แห่งนี้ค่ะ
พกสตินะคะไปขอโชคลาภกันหน่อยกับบรรยากาศร้านคาเฟ่แปลก
แห่งนี้ที่เชียงใหม่ค่ะ ไปยังไงบรรยากาศร้านดูเป็นแบบญี่ปุ่นนิด ดูคิมิโนโตะ เออคิมิโนโตะ.

เออชื่อก็บ่งบอกแล้วว่ามันเป็นสไตล์แบบญี่ปุ่นนิดมินิมอลหน่อย
ตั้งอยู่ภายในบ้านแม่ขักตะบนหางดงอำเภอเมืองจังหวัดเจียงใหม่เจ้า
ลูกค้าพามาหาซื้อเมนูอะไรรู้ไหม

ชื่อเมนูเครื่องดื่มว่าเมนูรวย

เพราะเมนูนี้นะจะมีการนำน้ำตาลก้อนมาปั้นเป็น
ทูปเสี่ยงทาย เออดีอะ

เนี่ยค่ะวิธีการคือเขาจะทำยังไง
นำบิสเก็ตแท่งช็อกโกแลตสีดำสามแท่ง
เอามาปักไว้ที่หน้าวิปครีมคล้ายกับทูบ

ชอบเหลือเกินแวะเวียนมาซื้อกันเป็นแบบต่อเนื่องต่อเนื่อง

ยังมีชาไทยปั่นชาเขียวปั่นบราวนี่ปั่นเรนโบว์อะไรอีกมากมาย
หรือคุณแพรวนะคะบอกว่าก่อนหน้านี้คือเป็นบาริซ่าของโรงแรมห้าดาวแห่งหนึ่งในเชียงใหม่
แต่พอโควิดมากระทบค่ะเธอก็เลยมาเปิดคาเฟ่เล็กที่หน้าบ้านของตัวเอง
เปิดมาได้สามเดือนแล้วนะแต่ละวันนี้ขายดิบขายดีมาก

แล้วเธอก็เลยต่อยอดด้วยการไปศึกษาการแต่งหน้าเค้กรูปแบบต่าง
เธอก็เลยนำไอเดียของการแต่งหน้าเค้กมาแต่งหน้าเครื่องดื่มบ้าง

วันหนึ่งเธอขายได้ห้าสิบถึงเจ็ดสิบแก้วเลย
เคยมีคนถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวจากทูบในเมนูนี้อีกด้วย
แล้วถูกเลขท้ายสองตัวแต่ทูบมีสาม

โอ้โหแต่คนที่เขาโชคดีเขาไม่ต้องคิดอะไรมากเขาถูกเขาก็ถูกเลยจริง
ส่วนใครอยากจะลองแวะเวียนไปชิมเครื่องดื่มอร่อยของเขานะ
มีให้เลือก หกสิบ เมนูทั้ง ร้อนเย็นและปั่นราคา ยี่สิบ บาทถึง หกสิบ บาท โอ้

ขอแนะนำอย่างหนึ่งนะมันจะได้ครบจบในที่เดียว

ไม่เคยคิดว่าจะแบบมีไอเดียดีแบบนี้เนาะ
น่าสนใจมากลืมความเป็นญี่ปุ่นของเขาไปเลยดิฉัน
อยู่ที่เนี่ยทูบเสียงทายเนี่ย